ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเหตุการณ์นี้หน่อย
ปริศนาฆ่าฝังดินสยองทีเดียวนะฮะ
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านแถวโคราชไปเก็บเห็ดในป่าชุมชน
ไปเห็นดินแถวป่าชุมชนที่ไปเก็บเห็ดเนี่ยมันดูร่องรอยแปลก
มีเหมือนรอยขุดเหมือนมีเอาใบไม้อะไรมาวางทับ

เจอชิ้นส่วนเนี่ยทีแรกคิดว่าซากวัวหรือเปล่า

จะไปพักแห้งเดี๋ยวจะเสียลูกเขา เฮ้ย

นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ด้วยนะฮะระหว่างขุดนะฮะเพื่อเป็นหลักฐาน
ทีแรกคิดว่าซากวัวหรือเปล่า ค่ะแต่สุดท้ายเห็นนิ้วนิ้วคน
อ่าเขาเลยบอกให้ช่วยกันเบาเดี๋ยวจะไปทำลายหลักฐาน
แล้วก็ขุดเอาไว้เท่านี้ก่อนเพื่อแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นี่นะฮะชาวบ้านเข้าไปเก็บเห็ดในป่าชุมชนตำบลท่าเยี่ยม
อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับเย็นเมื่อวานนี้ ตอนแรก
เนี่ยไปเห็นดินแถวนั้นเนี่ย เหมือนกับถูกขุดแล้วฝังกลบอะไร
ไว้มีกิ่งไม้ทับเอาไว้แต่มันดูผิดสังเกตนี่ฮะ แถวนี้นะครับ
ตอนแรกนะครับก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนผู้ใหญ่บ้านบอกเออลอง
ขุดดูซินี่ฮะตอนแรกเลยนะฮะอันนี้ พอขุดไปขุดมาเนี่ย ชิ้นส่วนเริ่ม
โผล่นะ ขอขอดูตอนขุดอีกทีได้ไหม นี่นี่นี่นะฮะ ขุดไปขุดมาก็จะเป็น คลิป
ที่ท่านดูกันตอนแรก ชิ้นส่วนของสิ่งที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเริ่มโผล่
ทีแรกคิดว่าซากวัวนะ เขี่ยไปเขี่ยมาดูไปดูมานี่มันแขน
คนชัด เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งฮุกสามหนึ่ง ๆนี่ก็เลยบอกเอางี้ดีกว่า หยุดแค่นี้ก่อน นี่แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน ใช่ไหม
แจ้งฮุกสามหนึ่งด้วยแจ้งตำรวจด้วย
คือที่เจอก่อนเนี่ยเป็นร่างของผู้หญิงนะฮะเจอส่วนกระโหลกก่อน
เลย นะ ตรงนี้นะครับ จุดที่เจอศพอยู่ในป่าชุมชนนะครับ
เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านดอนไพรหมู่เจ็ดตำบลท่าเยี่ยม กับหมู่บ้าน
ดอนไพรหมู่หนึ่งตำบลรุ่งอรุณในพื้นที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนคร
ราชศรีมา ห่างจากถนนโชคชัยคอนบุรีที่เป็นถนนเชื่อมหมู่บ้านเนี่ย
สักประมาณสี่ร้อยเมตร หลุมที่ ขุดฝังศพสองศพเอาไว้เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ลึกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะฮะ ขณะเดียวกันก็ ยาวประมาณ สองเมตร
ความกว้างเนี่ยประมาณหกสิบเซนติเมตรความลึกนี่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะฮะ ลึกเกือบสองเมตร
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ มาถึงก็เนี่ยฮะมาตรวจสอบในหลุมเนี่ยมีอยู่สองศพนะเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
ในส่วนของผู้ชายเนี่ยถูกฝังก่อน แล้วเทปูนทับทั้งตัว
แล้วก็เอาศพผู้หญิงเนี่ยมานอนคว่ำหน้าอยู่บนศพของผู้ชาย ที่เทปูนเอาไว้แล้ว
แล้วเทปูนทับศพผู้หญิงอีกรอบนึง แต่เหมือนกับเทไม่หมดหรือยังไง
เพราะว่าส่วนของศพผู้หญิงเนี่ยส่วนหัวกับขาเนี่ย
ไม่มีปูนที่เททับเอาไว้ค่ะอ่านี่ตอนที่งัดปูนนะฮะ
เพราะว่าทีแรกเนี่ยเจอหัวกระโหลกของผู้หญิงใช่ไหมเจอขาเจอแขนเนี่ย
แต่มีปูนทับที่ลำตัวนะฮะ ถ้าจะดูจากความลึกของดินจากศพของผู้หญิงเนี่ย
จะลึกประมาณเมตรยี่สิบ แต่หลุมจริงเนี่ยลึกลงไปข้างล่างเลยเนี่ย
เมตรแปดสิบ ลักษณะสภาพเปลือยกันหมดเลยนะฮะ
แต่หันหัวกันคนละฝั่งนะครับผู้ชายกับผู้หญิง
แบบนี้นะครับศพผู้หญิงนี่นอนคว่ำศพผู้ชายนอนหงายอยู่ด้านล่างแบบนี้
ผู้หญิงจะรูปร่างเล็กนะฮะ สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร
อายุน่าจะสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปีแต่ศพผู้หญิงเนี่ยน่าสังเกตที่สุดเลย
ถ้าจะจำได้เนี่ยจำจากศพผู้หญิงเลยเพราะมีรอยสักเยอะมาก
นี่ฮะตรงสะโพกด้านหลังลักษณะมีรูปเป็นรอยสักนะค่ะอ่า
เป็นเพชรสีฟ้าฟ้าอมเขียว หรือจะดูไปก็เหมือนกับ มงกุฎหรือเปล่า
เหมือนมงกุฎนางงามอะไรประมาณนี้ก็ได้นะนี่นะฮะ
ตรงมือขวาของศพผู้หญิงนะครับมีรอยสักรูปคล้ายนกและดอกไม้
แต่ยาวขึ้นมาเนี่ยเกือบครึ่งแขน ลักษณะเหมือนกับศักดิ์ทับลายเก่าด้วย
คือตอนที่เจ้าที่เอาศพไปชนะสูตรแล้วไปทำความสะอาดเนี่ยรอยสักนี่ชัดมากนะฮะ
สีชัดมากเนี่ยเราทำให้ท่านเห็นแบบนี้เลยนะครับ
ขาซ้ายของศพผู้หญิงนะครับขาซ้ายศักดิ์เป็นลายพระพิคเนธ
นี่นะฮะ ขาขวาเป็นลายแมวกวักของญี่ปุ่น
ส่วนศพผู้ชายผู้ชายนี่รูปร่าง สูงใหญ่นะสูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
แต่ดูแล้วอายุน่าจะสักประมาณห้าสิบปี สภาพศพเนี่ยคือมีบาดแผลที่หัวนะฮะ
ที่ศีรษะนะครับศพนี่แห้งแล้วแห้งกว่าศพผู้หญิงนะ
ค่ะศพผู้ชายนี่แห้งกว่าศพผู้หญิงเห็นกระดูกแล้ว
ตำรวจคาดว่าทั้งสองศพเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วันนะฮะจากการที่เจอแล้วก็ชนสูตรเบื้องต้น
แล้วก็ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ซึ่งผลชนสูตรเบื้องต้นที่ออกมาทั้งสองศพ มีร่องรอยถูกยิงที่ศีรษะนะครับ
นี่นะครับชาวบ้านบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่แน่
น่าจะถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วเอาศพมาฝังอำพรางที่นี่
แต่ตรวจสอบรอบบริเวณเนี่ยนะฮะตำรวจบอกว่าไม่เจอร่องรอยการทำร้ายการต่อสู้อะไรแถวนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ
นอกจากหลุมศพตรงนี้นะครับ เบื้องต้นคาดว่าทั้งสอง
อาจจะเป็นคนต่างด้าว อาจจะเป็นแรงงานต่างด้าวแถวนี้
หรืออาจจะเป็นคนต่างชาตินี่เป็นกระโหลกของผู้ชายนะครับศพผู้ชาย
แถวพื้นที่ตรงนี้ก็มีโรงงานด้วยนะครับมีโรงงานเยอะด้วย
อันนี้เป็นกระโหลกศีรษะของผู้หญิงนะครับ
เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยกระจายกำลังกันหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็เอาภาพของศพที่เจอโดยเฉพาะลายศักดิ์ของฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
ไปประชาสัมพันธ์สอบถามกันต่อไปว่ามีใครรู้จักบ้างนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดในตำรวจก็เรียกสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุไปนะครับ
จะครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ทั้งคนที่เจอศพคนมาช่วยกันขุด
ใกล้กับจุดเกิดเหตุเพิ่มเติมนะเดี๋ยวจะเอาเครื่องตรวจหา
โลหะเนี่ยมาตรวจสอบจุดที่เจอศพด้วยเผื่อจะมีหลัก
ฐานเพิ่มเติมเพราะมีร่องรอยการถูกยิงที่ศีรษะ ยังไม่มี
ข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มนะฮะนอกจากรอยสักโดยเฉพาะรอยสักกลาง
หลังของศพผู้หญิงดูคล้ายมงกุฎแล้วก็ที่คล้ายกับดอกไม้คล้องที่ข้อมือขวากับแขนขวา
ของศพผู้หญิง อืมค่ะคือที่ทีมข่าวของเราต้องให้ดูภาพอย่างละเอียดและพี่อุ๋ย

ต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าสองศพนี้คือใคร
จะได้ขยายผลต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองท่านนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่พบศพค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะกลิ่นยังตลบอบอวนอยู่เลยอะ
ก้านทูบปักไว้รอบหลุมมีก้อนปูนวางไว้หนึ่งก้อน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายต่อศักดิ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านปอพราน
คือคนที่ไปช่วยขุดศพขึ้นมาค่ะ ก็เล่าให้ฟัง ครับ
ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านตอนบ่ายสามโมง
บอกว่ามาช่วยดูหน่อยมันมีสิ่งผิดปกติ
หน้าดินมันยุบตัว มันแปลกมากไปช่วยขุดดูหน่อยซิว่ามีอะไรอยู่ใต้ดิน
ก็เอาจอบขุดหน้าดินสักห้าหกครั้ง ก็เจอส่วนหัวก่อนค่ะ
ขุดต่อไปเรื่อยเจอแขนเจอขาของผู้หญิง
ก็เลยหยุดเท่านี้ก่อน รีบแจ้งกู้ภัยรีบแจ้งตำรวจ ครับ
เพราะเท่าที่เห็นมากกว่าหนึ่งศพแน่เพราะว่าหลุมใหญ่นะคะ
หลุมใหญ่กว่าปกติ แล้วก็สองศพจริงไม่ใช่แค่ศพเดียว
แต่ก็ไม่ได้สังเกตค่ะว่าศพมีบาดแผลอะไรหรือเปล่า
พอนำทั้งสองศพขึ้นมามีปูนติดอยู่ก็ต้องทุบออก
สงสัยว่าโบกปูนเพื่อกลบกลิ่นศพหรือเปล่า
สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะอันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
สงสัยว่าเป็นเรื่องยาเสพติดหรืออาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
สังเกตไม่ออกว่าโดนอะไรมาโดนกระสุนโดนอะไรมาก็ไม่รู้
ว่ามีแต่ดินติดร่างกายหมดเลย
อันนี้ พอศพ ผู้หญิงขึ้นมา วาง
ก็เอา จอบเสียมช่วยกันทุบปูนที่ที่กบอยู่กับหัวผู้ชาย
ที่เขาเททับน่ะ จึงว่าจึงรู้ว่าเป็นผู้ชาย
ประมาณห้าเซนนี่แหละประมาณครับ

ผู้หญิงจะเป็นบาง
ส่วนผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านโกรกน้ำใสผู้ใหญ่บังออน
เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะนี่ค่ะก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นเส้นทางผ่านหลายหมู่บ้าน
บ้านโกรกน้ำใสบ้านหัวสะพานบ้านปอพรานบ้านใหม่หัวสะพาน

ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะมาหาเห็ดหลังเที่ยงคืน
คนที่ลักลอบทิ้งขยะเขาก็มาดึก
ผู้ใหญ่บ้านก็สันนิษฐานเหมือนกัน
ว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
น่าจะเป็นคนต่างชาติหรือต่างด้าวอะค่ะ
แล้วก็ประสานหมู่บ้านใกล้เคียงแถวใกล้กันตรงนี้
ไม่ได้มีใครแจ้งคนหายเลยนะคะ
แล้วคนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านที่นี่แล้วก็หมู่บ้านใกล้
ไม่เคยเห็นใครมีรอยสักแบบนี้เพราะว่ารอยสักของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพคือมันชัดเจนใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดเป็นคนในหมู่บ้านต้องเห็นแหละเพราะว่าศักดิ์เต็มตัวเลยอะไรแบบนี้
ผู้ใหญ่บอกไม่เคยเห็นมีใครมีรอยสักแบบนี้
สงสัยว่าก่อเหตุที่อื่นหรือเปล่าแล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้หรือเปล่า
ตรงนี้มันจะเป็นป่ารกทึบกว่าจุดอื่นๆนะคะ
ตำบลของเราเพราะในเขตตำบลเรามันไม่มีข่าวใครหายไปเลยเขาก็ตัวเล็กๆเนอะเรากลัวจะเป็นต่างชาติหรือเปล่า ตัวเล็กมากค่ะผู้หญิง และละแวกเนี้ยต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนคนแรงงานที่ ทำ อืม
คุณผู้ชมคะที่สพโชคชัยก็เป็นเจ้าของพื้นที่อะนะคะ
ตำรวจเรียกคนที่เจอหลุมคนที่ไปช่วยกันขุดเนี่ยค่ะมาคุยกับตำรวจ
ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะ
นายอภินันคนหาเห็ดที่ไปเจอหลุมคนแรกด้วยนะคะ
คือทุกคนก็เล่าแบบให้ข้อมูลที่ตรงกันหมดว่าจริงแล้วแถวนี้ก็จะมีคนไปหาเห็ดกันอยู่บ่อย
แต่ตัวคนที่ไปเจอหลุมคนแรกเลยเขาไม่ได้เข้าไปนานแล้ว
ช่วงสายสายยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็ไปแถวตรงที่พบศพเลย
กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วอะเขาสังเกตว่ามันมีดินยุบเป็นรูปสี่เหลี่ยม
เหมือนกับมีใครมาฝังอะไรบางอย่างเอาไว้ แล้วที่มันแปลกก็คือกิ่งไม้ที่มีหนามอะค่ะ
วางทับทับทับปิดเอาไว้ครับคือตอนนั้นเขาอยู่คนเดียวไม่กล้าขุด
รีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านพอขุดเจอศพเนี่ยตกใจมากนะคะ
คือตอนแรกก็คิดแหละว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในดินแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นศพไง
พอเป็นศพถึงสองศพเนี่ยโอ้โหช็อกกันเลย
หนามที่ว่าหนามรอยหนามเขาปักสระไว้ครับปักไว้ นายพิพัฒน์ค่ะกำนันตำบลทุ่งอรุณที่ไปตรวจสอบด้วย
ก็บอกว่าพื้นหน้าดินมันเป็นหลุมยุบผิดสังเกตจริง
ก็พอช่วยกันขุดถ่ายคลิปบันทึกเอาไว้
ขุดไปสักแปดสิบเซนก็เจอแล้วนะคะแล้วกลิ่นแรงมาก
ชาวบ้านก็ใช้จอบใช้เสียมงัดดูแล้วเจอกระโหลกศีรษะผู้หญิง

ทีนี้ก็ไปเกลี่ยดินรอบอะนะคะ
ก็เลยเห็นว่ามีการโบกปูนด้วย
โดยเฉพาะที่บริเวณช่วงหน้าอกของผู้เสียชีวิตนะคะ
ปูนไม่ได้หนามากคือเอาเสียมทุบปูนก็แตกแล้ว
หัวผู้หญิงหรือเปล่า อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น หัวคนไหม
อย่างงัดอย่างงัดแซะแซะ อย่างงัดค่อยๆเคลียร์ กินออก ของคนจริงๆเลย เอาให้แน่ใจก่อนครับ เอาให้แน่ใจดิ ให้แน่ใจ
คน จริง คน
ใช่ไหม ก็นั่น นาหันไปนู่น ก็นี่ หัวอยู่ นาหันไปนู่นใช่ไหม
ใช่ไหม สีค่ะสีสอง เออลองดูเนี่ยมีเบอร์อยู่มั้ง
คนงานสองผัวเมียทำอะไรสักอย่างแล้วก็ขาทิ้ง เอา
คือตอนขุดก็ต้องถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยได้เป็นหลักฐาน

จะได้เห็นทุกอย่างว่ามันเออมันเห็นอะไรบ้างเจออะไรบ้างนะคะ

คือกำนันบอกว่าก็หยุดแล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย
คาดว่าน่าจะถูกฝังมาสักสองสัปดาห์ได้นะคะ
สภาพศพค่อนข้างจะเละไม่เห็นใบหน้า
หลุมศพเริ่มมีวัชพืชขึ้นยาวสักสี่ห้าเซนหลังจากที่ฝนตกอะค่ะ
ก็เลยคาดการณ์ช่วงเวลาน่าจะมาฝังสักสองสัปดาห์
สังเกตจากวัชพืชรอบหลุมอะค่ะ
ก็มั่นใจเหมือนกันไม่ใช่คนในพื้นที่นะคะ
ก็ผู้นำสิบตำบลในพื้นที่อำเภอโชคชัยอำเภอปักทงชัย
อำเภอคอนบุรีอำเภอหนองบุญมากอำเภอเสริงสาง
เขาก็มาช่วยกันดูหมดน่ะแล้วก็ถามหมดเลยว่าแต่ละพื้นที่
มีแจ้งคนหายไว้ไหมไม่มีเลยนะคะไม่มีเลย
ไม่มีใครเคยเห็นรอยสักแบบนี้เหมือนกัน
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าสองศพนี้
เป็นแรงงานต่างด้าวของโรงงานในพื้นที่นั่นแหละ
น่าจะอยู่ในเขตตำบลทุ่งอรุณ มีโรงงานใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ครับ
มีแรงงานต่างด้าวเป็นพัน พันกว่าคนคุณผู้ชมค่ะ โอ้เยอะนะ
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาแบบนี้ก็เลยไปถามพนักงานที่ดูแลคนงานในโรงงานเลย
โรงงานนี้มีพนักงาน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คน เป็นคนไทย หกร้อยสิบสี่ คน
กัมพูชา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม คน ชาวลาวอีก สองร้อยสามสิบเจ็ด คน
ครับก็มีหอพักที่ห้ามคนนอกเข้าอะค่ะห้าหอด้วยกัน
พอรู้ว่ามีการเจอศพเขาก็ตรวจสอบนะคะ
ว่ามีแรงงานในโรงงานหายไปแบบปริศนาหรือเปล่า
เออมีไหม ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยพี่อุ๋ย ไม่มีเลยคุณผู้ชมไม่มีใครหายไปจากหอพักเลย อืม
สัปดาห์ก่อนพบศพได้รับแจ้งว่ามีพนักงานลาออกไปสามสิบหกคน
ก็พอดีกับช่วงเวลาถ้าคาดว่าจะฝังอยู่ตรงนี้
แต่คนดูแลคนงานในโรงงานแห่งนี้บอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เพราะว่าจำได้นะ
คนงานที่เคยทำงานที่ลาออกไปก็พอจะสังเกตหน้าตาอะไรกันได้
ยิ่งศพสองศพนี้มีรอยสักที่ชัดเจนขนาดนี้
ถ้าเป็นคนงานในโรงงานจริงมันต้องจำได้
เพราะว่าเป็นรอยสักนอกร่มผ้าไงคะ

ใช่โรงงานนี้บอกไม่มีเลย
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ค้าแถวโรงงานด้วยค่ะ
แม่ค้าบอกว่าพอรู้ข่าวว่าเจอศพสองศพถูกฝังดินเนี่ยนะ
ก็ลูกค้าที่เป็นแรงงานต่างด้าวในโรงงานก็มารวมกลุ่มคุยกันนะ
แม่ค้าก็ได้ยินมารวมกลุ่มคุยกันว่าเออน่ากลัวนะอะไรนะ
แต่ไม่มีใครบอกเลยนะว่าเพื่อนหายตัวไปหรือจำรอยสักได้ไม่มีเลย
ส่วนใหญ่ก็เลยเชื่อว่าถูกฆ่าจากที่อื่น

ไม่รู้ใช่ไหมมันต้องมีแต่ตำรวจก็คงรู้อะเนอะว่า
ใครมาจากไหนเบาะเสถ้า พบคนร้ายมายังไงเขาต้องตามอย่างนั้นแหละเนาะ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งนะครับ
บอกว่าเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนเนี่ยตอนนั้นเอาวัวออกมาเลี้ยงริมถนน
สักช่วงสายนะ เห็นรถกระบะแคปสีบรอนแบบไม่ได้ยกสูงและไม่ใช่รถของคนในหมู่บ้านเพราะไม่คุ้นเลย
ขับเข้ามาในพื้นที่แถวที่เจอศพ คือทำท่าเหมือนจะหยุดสอบถามอะไรกับตัวเขาด้วยนะฮะ
แต่สุดท้ายไม่ได้หยุดแล้วรถก็เลี้ยวไปตามถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านดอนไพรก็คือจุดที่เกิดเหตุ
หายไปสัก สามสิบสี่สิบ นาที รถกระบะคันนั้นเป็นรถกระบะแคปสีบรอนแบบไม่ยกสูงก็ขับออกมาจากหมู่บ้าน
ช่วงตรงนี้เนี่ยที่ขับเข้าไปเนี่ยไม่เห็นว่ามีรถคันอื่นขับตามหรือเปล่า
แต่ที่น่าสงสัยก็คือทำไมถึงขับออกมา ทำไมไม่ทะลุออกไปอีกทางนึง
อาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่ถึงไม่รู้ว่า ตรงเข้าไปจะไปทางไหนอะไรยังไง
ย้อนกลับมาทางนี้หรือเปล่า ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับสองศพนี้หรือเปล่านะฮะ
แต่ถ้าสองสามสัปดาห์ก่อนเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเขาเคยเจอกระบะคันหนึ่ง ค่ะ เขาเลี้ยวเข้าซอยนั่นแหละที่วันที่ผมเลี้ยง

จักไม่รู้เขาไปทางไหนอย่างนี้ ทางนั้น แต่ ทางนั้นครับ ที่เขาเป็นนาไปอะไรไม่รู้นั่นนี่ เราเราก็อยู่ตรงนี้ แต่ แต่เลี้ยวไป ทางนั้น จากนั้น จากนั้น ครับมีโค้งมีครอบมีบงมีบาอะไรไหมครับ ไม่มีเ ห็นหมวดทะเบียนไหมพ่อ ไม่มี ครับ ไม่เห็นไม่ได้ดูเขาเราก็มองเขาขับมาเราก็ เขาทะเลาะเราก็มองตรงคนขับเนาะ แต่มันมืดเรามองไม่เห็นคนหรอก เขาคงเรียกแล้วข้างหลังมีอุปกรณ์อะไรไหมครับข้างหลังอะข้างหลังกระบะมีอุปกรณ์ ไม่ได้
สังเกตไม่มีแล้ว ถ้ามีก็ต้องเห็นมองไม่เห็นกันหน่อยอย่างนั้นแต่เขาเห็นเราเนอะเขาในรถ
คือกำนันบอกว่าถ้าดูจากวัชพืชคาดว่าจะถูกฝังมาสัก สองถึงสี่ สัปดาห์ประมาณนี้ใช่ไหม
แต่เจ้าหน้าที่ดูศพสันนิษฐานแล้วก็ชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
สามวันก็อาจจะต้อง คูณแปดเข้าไปนี่ก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่วันที่ถูกฝังก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อันนี้ทางนักนิติวิทยาศาสตร์บอกนะครับ
มีข้อมูลว่าชาวบ้านเขาลือกันในพื้นที่ว่ามีศพฝังดินอยู่นะ
อย่างคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคนหนึ่งบอกว่ามันมีเรื่องแปลกก่อนหน้าที่จะเจอศพนะ
เมื่อนู้นนะฮะยี่สิบกว่าวันที่แล้วเนี่ย
ชาวบ้านเขาลือกันว่ามีศพถูกฆ่าจากที่อื่นฝังไว้ในป่านะ
มีคนหาเห็ดเนี่ยไปเห็นมือโผล่ออกมา
ตอนนั้นชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็ไปช่วยกันหานะฮะแต่ไม่เจอนะ ยังคิดว่าเอ๊ะ ลือกันหรือเปล่า
แล้วมาเจอในวันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับในวันนั้นไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างคนที่คุยกับเราบอกว่าเขาเองก็เคยเอาควายไปเลี้ยงในจุดที่เจอศพนะครับ
เอาไปเลี้ยงมาหลายปีแล้วเมื่อสองวันก่อนควายที่เลี้ยง
เดินไปกินย่าแถวจุดเจอศพเขาก็ได้กลิ่นเน่านะ
แต่ไม่ได้เอกใจคิดว่ากลิ่นพวก ขี้หมงขี้หมาอะไรพวกนี้
มารู้ข่าววันนี้นี่ตกใจมากเลยครับ
มันสงสัยจะเป็นธรรมชาติของมันละมั้งมันได้กลิ่นมนุษย์
มันก็เลยกินวนไปวนมาลึกลักลึงหลังไล่ไปไหนก็ไม่อยากไป

เองก็มองไปมองมาก็

ตาสูงเรื่องควายไม่ใช่หาเห็ดที่เด็กคงหา

ที่นี่พอมาตอนเย็นมาดูในโทรศัพท์ของหมู่พวกกันก็ลูกไปช่วยเขาขุด

ก็เลยว่าอ้าวหลุมนี่ไอ้วันนี้พ่อเห็นตอน
คุณผู้ชมคะมาสืบจากรอยสักของศพดีกว่าค่ะเพื่อที่จะพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า
สองศพนี้คือใครนะคะเผื่อจะมีข้อมูลเพิ่มเติม
นี่ช่างศักดิ์เขาเล่าให้ฟังให้ข้อมูลเพิ่มแบบนี้
ลายศักดิ์เหล่านี้มันก็เป็นลายที่คนไทยชาวต่างชาตินิยมศักดิ์กันอยู่แล้ว ศักดิ์กันเยอะค่ะ ครับ
หลายร้านในกรุงเทพต่างจังหวัดต่างประเทศเขาก็รับสักลายประมาณนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
เป็นงานทั่วไปอยู่แล้ว แล้วมันเป็นลายที่มีมาสักประมาณสี่ห้าปีได้แล้ว
ถ้าจะถามเจาะจงว่าลายแบบนี้มันมีร้านไหนเป็นพิเศษไหม
ที่ไหนศักดิ์ให้เป็นพิเศษไหมมันก็
มันก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นรอยสักที่เขาก็ศักดิ์กันทั่วไป
นะเดี๋ยวลองฟังเสียงช่างศักดิ์ดูนะคะ
ลายนี้เป็นลายแบบแฟชั่นด้วย
แล้วก็เป็นลายแบบไม่ได้แบบเก่าแบบสมัยก่อน

คิดว่าน่าจะศักดิ์ในช่วงประมาณปี
โอ้โห

ลายนี้ก็น่าจะบ่งบอกว่าเป็นความหวาน

แต่ถ้าจะสืบจากรอยสักยากไหม ยาก

นอกจาก คนใกล้ตัวจะจำได้

แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างผม
ที่เจองานอะไรเยอะอย่างเงี้ยอันนี้ยากอันนี้แทบจะเป็นไป
ไม่ได้แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้า ถ้าเกิด
ช่างศักดิ์บอกถ้าสืบจากรอยสักยากนะคะ ครับ
แต่ถ้าเป็นคนใกล้ชิดก็ต้องจำได้ อืม
แต่สืบจากสิ่งนี้ดีกว่าค่ะซิลิโคนเสริมหน้าอกค่ะ
คือใช่ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เราได้ข้อมูลเพิ่มมาจากตำรวจ ครับ
ศพของผู้หญิงมีการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกมา
คุณผู้ชมคะซิลิโคนในการเสริมหน้าอกเขาจะมีซีรีส์นัมเบอร์
จะมีหมายเลขอะค่ะพูดง่าย
นี่น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะสามารถระบุตัวตน

ตำรวจดำเนินการต่อเลยก็คือนำข้อมูลตรงนี้ส่งไปที่ศูนย์เสริมความงามต่าง
เพื่อหาข้อมูลคือทุกที่เขาจะมีหมายเลขซิลิโคนเสริมหน้าอกนะคะ
จะรู้ว่ามาจากที่ไหนอยู่ที่คลินิกไหนยังไง
ใครมาผ่าตัดเสริมหน้าอกคนนี้คือใคร
เลยคาดว่าศพของผู้หญิงเป็นคนไทย
ศพของผู้ชายน่าจะเป็นชาวต่างชาติ
เหมือนกับชายชาวต่างชาติมารู้จักกับผู้หญิงคนไทยที่นี่
อะไรแบบนี้ค่ะอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นเลยนะคะ

บ้านไหนมีลูกเขยต่างชาติบ้าง
อันนี้คือพยายามจะตีกรอบให้มันแคบลงมาค่ะ

แต่ทำไมต้องฝังกันขนาดนี้นะมีโบกปูนทับด้วยนะ